กระแสในโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นค่อนข้างหดหูใจเหมือนกัน

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้าพาดหัวหน้าหนึ่ง
แล้วก็ภาพแล้วก็คลิปที่ออกมาแบบนี้
ถูกต้องค่ะภาพที่คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นบ้างแล้ว

เป็นเรื่องของเด็กสามคนเขากำลังเล่นกันอยู่

พ่อลงมาคิดว่าเด็กคนที่โตกว่าเจ็ดขวบทำร้ายลูก

ใช่ก็เลยมีการทำร้ายเด็กวัยเจ็ดขวบนะคะจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ซึ่งล่าสุดพ่อของน้องวัยเจ็ดขวบเนี่ยนะคะพาน้องเข้าแจ้งความแล้ว
ตรวจพบมีบาดแผลบริเวณกกหูแล้วก็หางคิ้วนะคะ
ไล่เลี่ยงไปนะฮะก็คือเด็กเขาเล่นกันอยู่นะครับ
คนเสื้อขาวผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของเด็กอีกคน

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ตุลาคม
อย่างที่เล่าให้ฟังเห็นเด็กสามคนเล่นด้วยกันอยู่
ตรงทางขึ้นบันไดเนี่ยนะคะแล้วมีเด็กคนนึงวิ่งออกไปก่อน
ทีนี้ผู้ชายเสื้อขาวที่วิ่งลงมาจากบันไดเนี่ย
ก็ตรงเข้าไปใช้เท้าเนี่ยเตะน้องเสื้อสีส้มแดงเนี่ยนะคะ
แล้วก็กระทืบที่บริเวณศีรษะด้วยหลายครั้งเลยค่ะ

แล้วก็หันกลับไปทำร้ายเด็กคนเดิมอีก
ซึ่งหลายคนที่ชมคลิปค่ะวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยโอ้
ใช่บอกว่าทำร้ายเด็กแบบนี้ควรจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่ควรมีวุฒิภาวะ

ล่าสุดนะคะทางด้านผู้ปกครองของเด็กชายวัยเจ็ดขวบ

แล้วก็ผลตรวจร่างกายเบื้องต้นจากโรงพยาบาลนพรัตน์
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ชายเสื้อขาวในคลิปนะคะ
โดยพ่อของน้องผู้ที่เสียหาย
ก็ยังรู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
สิ่งที่กังวลมากเลยก็คือเรื่องจิตใจของ ลูกชายครับ
จิตใจกับร่างกายเพราะว่าถูกกระแทกที่ศีรษะหลายครั้ง

ใช่แล้วก็พ่อของน้องที่ถูกทำร้าย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้เป็นอุทาหรณ์กับครอบครัวอื่น
ขอให้ผู้ปกครองมีสติใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์
ซึ่งหากผู้ที่ก่อเหตุมาขอโทษก็พร้อมที่จะให้อภัย
แต่เรื่องของข้อกฎหมายก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม

มันก็ต้องมีทุกครั้งนะเด็กเล่นกันก็ต้องมีทะเลาะกันร้องไห้กันบ้างนะ
ค่ะ ซึ่งด้านพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว
ก็บอกนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องแบ่งออกเป็นสองคดีค่ะ
กรณีหนึ่งก็คือผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กวัยเจ็ดขวบ
ซึ่งก็มีผู้เสียหายเป็นผู้ปกครองเข้าแจ้งความ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายรวมถึงข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็จะต้องรอของรอผลใบรับรองแพทย์
รวมถึงต้องตรวจสอบเรื่องของหลักฐาน
แล้วก็การสอบปากคำคู่กรณีก่อนที่จะแจ้งความดำเนินคดี

ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือผู้ก่อเหตุเข้าแจ้งความกับตำรวจ
ว่าเด็กชายเจ็ดขวบทำร้ายบุตรชายวัยสี่ปี

เรื่องสองประเด็นนะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ
ดังนั้นในการสอบปากคำก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่
จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมรวมถึงอายการ
มาร่วมสอบปากคำในเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
เรื่องของคดีที่เป็นสองคดีสองประเด็นแบบนั้น
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการดูแลเด็กนี่แหละฮะ
สำคัญมากนะครับเพราะว่าเด็กถูกทำร้ายทั้งที่ศีรษะเอง

สอบถามอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อธิบดีวิเทศเตชบุญนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ

อธิบดีครับผมถามความคืบหน้าของอาการเด็กก่อนครับ
เป็นห่วงเด็กก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับท่าน

เมื่อเช้าผมพบกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเด็ก
แล้วก็คุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณย่าของเด็กนะครับ ครับ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะ
เพราะว่าคุณพ่อเขาบอกว่าเมื่อวานเขาก็มีอาการเกรงกลัวอยู่
แต่วันนี้ก็เด็กก็ดีขึ้นเยอะแล้วก็รื่นเริงตามภาษาเด็กนะครับ
อันนี้เรื่องของจิตใจนะฮะ
เรื่องจิตใจก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ

แต่ว่าแต่ว่ารอยฟกช้ำก็ยังยังเห็นอยู่นะครับ
ยังไม่เห็นอยู่นิดนึงนะครับ อืมครับ
กรณีแบบนี้ต้องมีการดูแลหรือว่าช่วยเหลือเยียวยายังไงไหมครับ

ในส่วนนี้เราได้ส่งทางเจ้าที่ของบ้านพักเด็กและครอบครัว
เป็นนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปดูไปเยี่ยม
จริงดูภายนอกเราอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไง
เราคงจะต้องประสานกลับไปที่ทางโรงพยาบาล
ให้คุณหมอเป็นคนประเมินออกมาว่า เด็กสภาพเด็กด้านด้านเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะ ในเรื่องของจิตใจเป็น เรื่องที่เราจะต้องมีการเยียวยาในเรื่องของจิตใจ อืมครับครับ
นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่จะต้องให้เขาสู่เข้าสู่ภาวะปกติให้ได้
ในที่หมายความว่าทั้งตัวเด็กเองและตัวครอบครัว
ตรงคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของเขาเด็กด้วย
ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ

เด็กที่เด็กที่ถูกกระทำก่อนนะครับท่านอธิบดีครับ
เด็กเท่าที่คุยกับเด็กเขามีอาการหวาดภาวะ
หรือยังกลัวผู้ใหญ่หรืออะไรอยู่บ้างไหมฮะวิตกอะไรไหมฮะ
เมื่อเช้าผมคุยกับเด็กก็โอเคนะ
ก็ถือว่าก็ดีขึ้นเยอะนะครับดีขึ้นเยอะครับ.
เด็กก็พูดคุยตอบโต้ผมอยู่นะครับ
เขาก็จะบอกว่าไปให้ไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้
เขาก็โอเคเขาก็รับทราบดูเหมือนจะ
ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผ้าก๊อตที่ติดอยู่ตรงขอบคิ้ว
ก็น่าจะดูเหมือนกับจะไม่มีได้รับอะไรความรุนแรงมา
อันนี้ทางด้านของเด็กที่ถูกทำร้ายอีกครอบครัวหนึ่งฮะ
อีกครอบครัวหนึ่ง เราก็คงจะต้องเอ่อ เป็นยังไงฮะ
วันนี้เราก็ได้เจ้าที่ของของเราเองก็เข้าไปพูดคุยนะครับ
เพราะว่าคุณพ่อของที่ที่คนที่คนกระทำนะครับ
ก็มีลูกอยู่ด้วย ขณะเดียวกันคุณพ่อของตัวเล็ก
ขณะเดียวกันก็คุณแม่คุณแม่ของของภรรยาของเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ครับ
เขาก็มีลูกอยู่แล้วก็เสร็จแล้วก็
คุณพ่อเองก็ได้มาคล้ายกับเหมือนมามอบตัวกับทางตำรวจแล้วนะครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เอ่อคุณพ่อเองก็เครียดในเรื่องว่าเอ๊ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยปุ๊บเขาก็จะไม่มีใครดูแลเด็กลูกของเขา
เราเองก็สอบถามแล้วบอกว่า
เรามีบ้านพักเด็กและครอบครัวที่เป็น
เราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของปัจจัยสี่
เรื่องอาหารการกินเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรต่างได้นะครับ
มีที่พักที่พักที่นอนที่กินที่อิงที่พักที่นอนอะไรพวกนี้อยู่นะครับ

ก็ขออนุญาตทางคุณพ่อเขาพาเด็กไปดูสถานที่

แล้วหลังจากนั้นก็คงจะต้องถามความตัดสินใจของครอบครัวเขาอีกทีว่า
ยินยอมให้มามาพักฟื้นชั่วคราวอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวของเราหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องพิสูจน์ปัจจัยต่างที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ
ทั้งผู้เป็นพ่อความยินยอมแล้วก็ผู้เป็นลูกด้วยใช่ไหมครับ

คือทั้งสองครอบครัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับณตอนนี้ทางเจ้าที่นักสังคม
แต่เรื่องนี้ครับท่านครับกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างหนัก
พอสมควรบอกว่าเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในสังคมครับ
ท่านจะมองภาพรวมความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างไร
แล้วก็แนวทางในการป้องกันแก้ไขไม่ให้เกิดแบบนี้ต่อไปฮะ
จากจริงแล้วเนี่ยครับเอ่อ
ความรุนแรงในครอบครัวหรือความรุนแรงเรื่องอย่างนี้เนี่ย

จากสถิติของศูนย์พึ่งได้ของสาธารณสุขก็
มีแนวโน้มว่ามันจะสูงขึ้นนะครับ ครับ ค่ะ
มีแนวโน้มว่าสูงขึ้นนะครับ
วันหนึ่งก็ประมาณหกสิบ หกสิบรายต่อวัน

ค่อนข้างจะสูงขึ้นจากที่ข้อมูลที่เขารวบรวมไว้นะครับ
ก็ ความรุนแรงตรงนี้ก็มีทั้งเด็กและสตรีนะครับ

นะปีก็ประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ

ผมคิดว่ามันต้องเข้ามาร่วมมือกัน
ตัวครอบครัวครอบครัวนะครับผู้ปกครองของเด็กนะครับ

ไม่ใช้ความรุนแรงหรือว่าเป็นต้นแบบที่ดีให้ไม่ให้เด็กเนี่ยได้ได้เห็นหรือว่าพบการกระทำความรุนแรง
ต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงเป็นเป็นวิธีการในการจัดการ
จะต้องไม่ต้องควบคุมอารมณ์นะครับ ไม่ให้แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ลูกหลานอะไรต่าง
รวมทั้งอาจจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้แก่บุตรหลานด้วยนะครับ
ว่ามีผู้พบเห็นเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงแจ้งได้ที่ไหน คะ อืม ครับ
จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าพบเห็นความรุนแรงเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยคอยรับอยู่ตลอดเวลานะครับ
กรณีที่ทางมันมีความจำเป็นเร่งด่วนที่เราจะต้องออกไปให้บริการ
เราจะมีชุดชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับไปเข้าไปเข้าไป

ไปดำเนินการร่วมกับทางทีมสหวิชาชีพ
กับตำรวจหรือว่ากับพนักงานที่เกี่ยวข้อง

รวมถึงแจ้งมาที่ ทางตำรวจก็ได้ครับ

หรือว่าทางสื่อมวลชน
แล้วก็ทางสื่อมวลชนก็โทรแจ้งมาที่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้นะครับ
ทุกด้าน ครับประสานการทำงานกันได้ทั้งหมดนะครับอ่า นะครับ
ขอบคุณท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนฮะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
อันนี้เรื่องของการดูแลสภาพร่างกายและจิตใจของทั้งเด็ก
แล้วก็ผู้ปกครองของสองครอบครัวนี้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของคดีก็ยังคงต้องดำเนินการ
แล้วก็เดินหน้าต่อในทางการสืบสวนต่อไปนะครับ